คุณผู้ชมคะอยากถามหน่อยว่าคุณผู้ชมเคยขึ้นรถตู้โดยสาร
แล้วเจอปัญหาอะไรบ้างไหมคะส่งมาบอกเราหน่อยละกัน

ก็เคยเจอแบบโดนนั่งเบียดอะเบียดจนแบบว่าเหลือตัวนิดเดียวอะครับ
เขาพยายามบรรทุกเกิน อันนี้บรรทุกเกิน
บางคนบอกว่าเจอขับรถประมาทหวาดเสียวเหมือนอย่างนี้
รถตู้สายอุดรธานีหนองคายค่ะผู้โดยสารผู้หญิงเขาเจอ
แล้วเขาก็เลยมีการถ่ายเรื่องนี้มาโพสต์ลงเฟซบุ๊ก
ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมโดนโชเฟอร์คนขับรถตู้เนี่ยข่มขู่
เดี๋ยววันนี้เรามีเสียงให้ฟังด้วยนะว่าเขาข่มขู่ยังไง
ซึ่งในเพจนี้นะคะมีการแชร์เรื่องราวร้องเรียนของผู้โดยสาร
ที่เขาใช้บริการรถตู้สายอุดรธานีหนองคาย
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
คือออกจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นวิทยาเขตน้องคายแปดโมง
แล้วผู้โดยสารหญิงคนนี้เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าไม่ประทับใจเลย
เพราะว่าโชเฟอร์เนี่ยขับแบบประมาทหวาดเสียวขับเร็วขับปาดขับบีบแตร
เกือบเบียดรถตกข้างทางก็มีค่ะ
ผู้โดยสารก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยที่ต้องมาเสี่ยงแบบนี้
โพสต์เรื่องนี้ลงในเฟซบุ๊คส่วนตัวดูสิคะเห็นไหม
โพสต์ป้ายทะเบียนด้วยแล้วก็บอกวันที่เกิดเหตุชัดเจนเลย
ปรากฏว่าคนแชร์เยอะไงแล้วท้ายที่สุดเนี่ยนะ
ผู้โดยสารหญิงคนนี้โดนโชเฟอร์รถตู้โทรกลับมา
ต่อว่า ว่าเอาเรื่องไปโพสต์แบบนี้ได้ยังไงผมเสียหาย อืม
แล้วบอกด้วยนะว่าเดี๋ยวจะแจ้งความดำเนินคดี
แต่ที่หนักกว่านั้นคือเสียงที่เราจะให้คุณผู้ชมฟังต่อไปนี้
โชเฟอร์ขู่ว่าอะไรฟังพร้อมกันค่ะ

ลงคนนั้นลงคนนี้เขาเสียหายไหม
ระวังมึงกลัวคนไปฉุดมึงเข้าป่าก็ได้ระวังมึง
กูจะฟ้องมึงนะกูจะไปแจ้งความวันนี้
จะไปฉุดเขาเข้าป่าอีก เนี่ยพอ
เป็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะทางด้านฝั่งคนที่เขาโดนข่มขู่เนี่ย
คือผู้หญิงเขาก็รู้สึกว่ากลัวแหละ

ซึ่งพี่ชายเขาก็เลยเอาคลิปนี้ค่ะมาโพสต์
ว่าน้องสาวเขาโดนคุกคาม
แล้วเนี่ยดูสิรถตู้เนี่ยมันไม่สำนึกเลยไม่มาขอโทษเลย
อยู่ดีมาข่มขู่แบบนี้ว่าจะฉุดเข้าป่า
ก็บอกว่าโอ้โหอย่างนี้ต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะ
แล้วก็เมื่อกี้ดิฉันก็เข้าไปดูในคอมเมนต์ของพี่ชายผู้เสียหาย
เขาก็มีระบุเอาไว้นะคะบอกว่าเรื่องนี้
ไปถึงหูของผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดน้องคายแล้ว
สั่งการมาให้ติดตามคดีนี้
เดี๋ยวคืบหน้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวเรารายงานให้ทราบนะคะ